เอามาดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายใช้ปืน
บีบีกันค่ะบุกไปชิงทองที่ร้านทอง
คลองสี่ปฐุมธานีได้ทองไปสามสิบหกบาท
กันยายนที่ผ่านมาเอานับถึงวันนี้สิบวันเข้าไปแล้ว
เพิ่งได้ตัวนะคะสำหรับคนร้ายนี่คือภาพ
กล้องวงจรปิดในช่วงของการก่อเหตุ
เขาใช้ปืนบีบีกันค่ะเอาไปขู่
เจ้าหน้าที่ของร้านมีอยู่สองสามคนนะคะในช่วงเวลานั้น
หลังจากนั้นก็กระโจนเข้าไปชิงทอง
เอามือกวาดทองไปได้สามสิบหกบาท
เขาหลบหนีไปนะคะและตำรวจไปควบคุมตัวได้ที่
พังงาที่แพปลาพาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่ควบคุมตัวค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะเราพูดกันเสมอเลยว่า
ไม่เคยเห็นคนร้ายที่ไปปล้นทองแล้วรอดได้ใช้เงินจากการปล้นทองสักราย
สุดท้ายโดนจับแบบนี้หมดไม่มีใครหลุดรอดไปแล้ว

ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับทองที่เขาป้นไปหรอกถูกไหม
ไม่ว่ากี่วันกี่เดือนตำรวจก็ตามคุณเจออยู่ดีนะคะ
และรายนี้ใช้เวลาประมาณสิบวันค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคแปด
นำกำลังไปจับกลุ่มคนร้ายค่ะชื่อว่านายณพจน์แจ้งแสงทองอายุยี่สิบหกปี
ภาพด้านหลังจะเห็นว่าเป็นแพร่ปลานะคะไปเจอตัวที่แพปลาปอดวงพรสองค่ะ
ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ผู้ก่อเหตุใช้ปืนบีบีกัน
บุกชิงทองที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาคลองสี่นะคะร้านทองนี้อยู่ในโลตัสค่ะ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนี่แหละได้ทองไปสามสิบหกบาท
ย้อนให้ดูเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่ม
ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ใช่ แล้วคนในห้างยังมีอยู่เห็นไหม
ค้าลอตเตอรี่เอ่ยชาวบ้านที่ไปเดินซื้อของเอ่ยทุกคนแบบตกใจกันหมดเลยอะ
ใช่ หลังจากที่ไปได้ตัวเขาที่แพร่ปลานะคะเจ้าหน้าที่ก็ส่งต่อให้เจ้าของพื้นที่
ก็คือตำรวจสภธัญบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย ทีนี้พลตำรวจตรี
พีรพงศ์วงสมานรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งค่ะ
เปิดเผยถึงข้อมูลนะคะบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหา
เอาเงินไปทำอะไรเหตุจูงใจที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไร
เป็นหนี้กลุ่มเพื่อนทริปตกปลาเอ๊ะอันนี้มาแปลก

ไม่พนันออนไลน์กับยาเสพติด
แต่อันนี้เป็นหนี้กลุ่มเพื่อนทริปตกปลา
คือที่จังหวัดสระบุรีนะคะช่วงนั้นที่เขาอยู่ที่สระบุรี
เขาบอกว่าเขามีการจัดทริปล่องเรือตกปลา
แล้วเพื่อนเนี่ยเอาเงินจองเรือมาไว้กับเขาไง
เขาเอาเงินจองเรือของเพื่อนไปใช้หมด
ใช้ทำอะไรอะ นั่นไง นั่นสิ
เอาไปใช้หมดเลยเจ็ดหมื่นบาทนะ
เขาก็เลยเอ้าไม่มีเงินแล้วแล้วทริปก็จะออกแล้ว
ยังไม่ได้วางมาจำเรือเลยตัดสินใจจี้ร้านทองค่ะ
ลาดเหลาสองวันลงมือก่อเหตุได้ทองมาเอาไปขายหมดเลย

เพราะเขามีข้อมูลบอกว่าถ้าเอาไปขายเป็นเส้นเนี่ย
ตำรวจจะจับกลุ่มตัวได้ง่ายเอาเงินมาจ่ายค่าเรือเจ็ดหมื่นบาท
ซื้ออุปกรณ์ตกปลาอีกเป็นแสนบางส่วนเอาให้แฟนไปขายค่ะ
เงินที่เหลือเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัว
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งบอกว่า
ที่จับกลุ่มล่าช้าเพราะเขาออกทริปไงคะ
เขาได้เงินไปปุ๊บเอาไปจ่ายค่าเรือออกทริปอยู่ในทะเลตั้งสิบวัน
ก็เลยไปควบคุมตัวเขาได้ลำบากนะคะ

เบื้องต้นแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
โดยมีอาวุธใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิด
พาทรัพย์นั้นไปหรือพ้นจากการจับกลุ่ม
ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
และนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เป็นหนี้เพื่อนทริปตกปลาน่าจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าไม่แน่
เขาเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัว